เมื่อคืนเวลาประมาณห้าทุ่มเราสูญเสียตำนานนักร้องลูกทุ่งของเมืองไทย
หนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณด้วยวัยเจ็ดสิบสามปี
เป็นตำนานแน่คุณผู้ชมเพราะว่าเพลงของเขานี่อยู่ในความทรงจำ

ของใครหลายคนเราก็เคยได้ยินตอนเราเป็นเด็ก

แต่ถ้าคุณผู้ชมยังนึกไม่ออกไปฟังเสียงแล้วก็เพลงที่โด่งดังของเขากันฮะ
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ ไอ้หวัง รัก มาห้าปี เพราะคนดีก็หอม

ประมาณห้าทุ่มห้านาทีครับนะคุณสิริโชคสอนสุพรรณลูกชายของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณ
ศรสุพรรณด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปีครับนะฮะแน่นอนคุณศรเพชรมีเพลงดังมากมาย
นะฮะแน่นอนก็ทำให้เสียงของเขาเนี่ยอยู่ในใจของใครหลายคน
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ทั้งเพลงเข้าเวรรอเมื่อกี้ฟังไปแล้ว
สามเพลงไอ้หวังตายแน่นะฮะใจจะขาดรักมาห้าปีแล้วก็
เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับเริ่มอาชีพนักร้องจากการที่เป็นนักร้อง
เขาเรียกว่านักร้องเชียร์รำวงค่ะ
ก่อนจะถูกชักนำเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่ง
สร้างชื่อจากเพลงข้าวไม่มีขาย
ได้รับรางวัลนักร้องดีเด่น
สาวกาศทองคำจากสถานีวิทยุ

ใจหายถึงแม้จะไม่ได้เห็นผลงานของเขามา
นานหลายปีแล้วนะครับ
ล่าสุดฮะทางครอบครัวมีการเคลื่อนศพไป
เพ็ญกุศลที่วัดยางไทยเจริญผล

ซึ่งเป็นวัดที่เป็นบ้านเกิดของคุณสอนเพชรด้วย

จะนำร่างออกจากโรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็จะมีพิธีรดน้ำศพนะฮะตอนสี่โมงเย็น
เราทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ขอแสดงความเสียใจ
กับการจากไปของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณด้วยนะครับ ค่ะ